เคยเป็นไหมบางทีจะออกกำลังกายแต่แบบมันไม่มีแรงบันดาลใจ
มันไม่มีเพื่อน ใช่ไหม เพราะฉะนั้นลองดูหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม เป็นทุกวันเลย เป็นทุกวันเลย
คราวนี้ไม่เหงาอีกแล้วมีเพื่อนออกกำลังกายแล้วค่ะ
นี่พาไปดูนะเผยโฉมตัวละครหลักรับจ้างเป็นเพื่อนออกกำลังกาย
ใครที่เบื่อใครที่เหงาจ้างเราได้ค่ะตอนนี้กลายเป็นไวรัลแล้วนะคะ
เพราะว่าเฟซบุ๊กนี้เลยเฟซบุ๊กมหิธรประทีปวนิช
โพสต์รูปแล้วก็เขียนข้อความนะบอกว่ารับจ้างเป็นเพื่อนออกกำลังกาย
ตอนแรกเขาลงราคาไว้ร้อยห้าสิบบาทพอมีคนมากดไลค์เป็นหมื่น
แชร์ต่ออีก เจ็ดแปดพัน ปรับราคาขึ้นแล้วนะคะ
ไม่ใช่ร้อยห้าสิบบาทแล้วนะครับสองร้อยห้าสิบ เป็นเท่าไหร่ครับ

ใช่และเฉพาะพี่เบิร์ตถ้าสมมุติเกิดว่าเป็นคนกรุงเทพ

กำหนดเฉพาะคนขอนแก่นก่อนแล้วแถมกิจกรรมหลังออกกำลังกาย

ทำอะไรคะกินหมูทะค่ะในเมื่อเอาออกแล้วก็ต้องเอาเข้า
อย่างนี้ถ้าผมจ้างแล้วไปกินหมูท้ายอย่างเดียวได้ไหม

ไม่ได้แล้วนี่ดอมถ้าเกิดแบบบางคนบอกว่าไม่อยากจ้างกินหมูกระทะ
สมมุติดอมอยากจ้างปรึกษาปัญหาชีวิตได้ด้วยเหมือนกัน
ใช่เขาบอกว่าการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่คุยเรื่องชู้สาวไม่คุกคามใด

คุณมหิธรเจ้าของไอเดียนี้บอกว่าไงรู้ไหมจุดเริ่มต้น
ผมเป็นคนชอบออกกำลังกายชอบดูแลสุขภาพอยู่แล้วแหละ
คุยกับเพื่อนเล่นว่าเฮ้ยปีนี้ อยากเปิดธุรกิจว่ะ
ธุรกิจเพื่อนวิ่ง เออไม่คิดนะว่ามันจะกลายมาเป็นอาชีพ เออ
มันสร้างรายได้ได้กระแสตอบรับดีมาก
แล้วคนส่วนใหญ่นะคนพื้นที่ ในตัวเมือง ขอนแก่นไม่มีอะไรเลยครับ

บางคน ไม่เคยไปออก กำลัง กายที่ไหนแต่แบบอยากได้เพื่อนทำเอาฮา เฉย ครับโพสต์เอาฮา
ฟังเสียงหน่อยไหมคะรับจ้างเป็นเพื่อนออกกำลังกายค่ะ
ก็อยู่ในขั้นตอนการดีลครับ
อยู่ในขั้นตอนการเจรจาว่ามันจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
แต่ละประเทศก็มีปัจจัยในการเดินทางแตกต่างกันออกไป
ใช่ใช่ทุกเพศทุกวัยเลยครับมาได้หมด
ทั้งแบบเพศชายเพศหญิง แอล จี บี ที ได้

หรือว่าเด็กก็ได้เอาลูกมาฝากวิ่ง

คนที่ confirm มาแล้วจริงๆคือส่วนใหญ่จะอยู่ขอนแก่น
เป็นผู้ชายส่วนใหญ่เป็นเพื่อนแต่เพศหญิง ก็จะมีมาบ้าง
เมืองนอกเมืองนาจ้างเดี๋ยวจะไปเป็นเพื่อนด้วยนะ
มีคนเคยมาใช้บริการแล้วค่ะผู้ชายคนนึงมาใช้บริการเป็นรายแรกเลยนะ
เขารีวิวว่าประเดิมรายแรกเดือนมิถุนาเนี่ย
มาลองใช้ ครั้งแรกนะสี่รอบแปลงเกษตร
วิ่ง วิ่ง รอบแปลง เกษตร วิ่งรอบแปลงเกษตร
ประทับใจทุกย่างก้าวรับพลังฟังเพลงเลือกเพลงฟังได้

นี่เป็นโปรเหมาเขาเปิดโปรใหม่นะพี่เบิร์ต
เพราะว่ามีเพื่อนเขามาร่วมรับจ้างออกกำลังกายด้วย
มีโปรพิเศษนะพี่วิ่งห้าครั้งจะปลดล็อกตัวละครพิเศษ

ไหมถ้าเกิดว่าสองร้อยห้าสิบแล้วคูณไปอะไม่รู้ว่าจะมีส่วนลดหรือเปล่า แต่ใช้แต่เพื่อนเขา วิ่งชายล้วน

ที่จะมาร่วมทำธุรกิจนี้ด้วย

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเผื่อใครอยากลองนะ เดี๋ยวผมผมรับนะ
ผมสมัครนะครับคนมานั่งเป็นเพื่อนผมอ่านข่าว
ผมจะจ่ายเป็นซุปเนื้อ
แทนที่เราเหรอหรืออะไร หรือยังไง พี่ไม่ได้พูดนะพูดพูดกันเองเล่นกันเองนะเอาไหมคุณผู้ชมลองมานั่งดูไหม เนี่ยเบิร์ดน้ำแข็งดอมแล้วคุณมานั่งเนี้ย ตีห้าครึ่งหรือแปดโมงใครอยากมาเดี๋ยวลองบอกมา เออ เออเออ เออ
ก็ไม่ต้องมาแล้วนะ เออ อะไรนะ อันนี้ไม่ดี